นี่คือซากุระอาหารปลานะฮะ ค่ะ
ชนิดเม็ดจิ๋ว สองร้อยห้าสิบ กรัม

วิสกัสเป็นอาหารแมวแบบเปียก
ของพี่เพชรดีกรีครับผม
นี่อาหารสำหรับสุนัขนะฮะ

ตับและผักนี่ในเนี้ยมีทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ กรัม

ข้อแรกของคุณอันค่ะ เชิญครับ
คุณอันที่รักคำถามข้อนี้ค่ะมีมูลค่า สองพัน บาท

อาหารสัตว์ทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุด
เอาล่ะคุณพี่ตีคะ

มันจะดูแบบเหมือนบางทีแบบมันมีเค็มๆยังไงอย่างเงี้ยนะ

เพราะในเมื่อสัตว์มันกินได้คนก็ต้องกินได้

คุณคะคุณจะตอบว่าอะไรคือสินค้าที่ถูกที่สุดคะ

เดี๋ยว

เป๊กจะเฉลยที่ซากุระอาหารปลาเม็ดจิ๋ว
ที่คุณอันไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

อาหารแมวสำเร็จรูปที่คุณอันเลือก

สาม ถูกกว่านะ

ถูกกว่า ครับ ถูกกว่าเยอะเลย สี่สิบสี่
คุณอันคะและเพชรดีกี

รสเนื้อไก่ตับและผัก

ต้องแพงกว่า สี่สิบสี่ บาท

แพงกว่าไหม แพงกว่าไหม เอ อ ห้าสิบเอ็ด บาท เก่งมากค่ะ อาหารแมวเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดตอนนี้

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

มาค่ะ อะไรคะเนี่ย นี่คือ
น้ำพริกฮะน้ำพริกปลาแมคเคอเรล อ๋อ

เป็นน้ำพริกจริงครับเจ๊เปิดดูได้ยังไงครับสามแม่ครัว
ใช่ นี่ เป็นน้ำพริกจริงๆนะฮะ จ้ะ
ปลากระป๋องสามแม่ครัวในซอสมะเขือเทศ ค่ะ
อันนี้ถูกที่สุดของพี่เบิร์ด
ของผมก็สามแม่ครัวเหมือนกันฮะ ค่ะ
คั่วกลิ้งนะนี่สี่สิบกรัม

เอ่อ จะหมดซะก่อน นี่แหละนี่คือคำถามข้อที่สองของคุณอันค่ะ อร่อยอะ ถูกแล้วดี

ปลากระป๋องตาสามแม่ครัวทั้งสามแบบสามรสชาตินี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดกันนะ
กระป๋องที่บอลเปิดนี่หอมมากๆเลยอะ
อยากกินกับข้าวสวยไปเข้าไปข้างในหุงข้าวสวยให้กิน

ปริมาณไม่เท่ากันนะคะอันแรกในเจ็ดสิบห้ากรัม
อันที่สอง หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากรัม
แต่ทั้งสามแบบเป็นผลิตภัณฑ์จากสามแม่ครัว
ขอดูเลือกจากใจแล้วกันค่ะ
ไซส์ คุณจะเลือกจากการไซส์ซอกคอหรือว่าไซส์ซอกแขน ใช่

นักติวเตอร์ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว

อันที่สามค่ะ
คุณจะเลือกคั่วกริ้งเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

เอาล่ะงั้นเป๊กจะเฉลยที่น้ำพริกปลาแมคเคอเรลเจ็ดสิบห้ากรัมที่คุณอันไม่ได้เลือก

โอเคนะ ราคาhappy นะ ยังราคาป ระมาณนี้

และเป๊กจะเฉลยที่ปลาแมคคาเรลในซอสน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบห้ากรัมจากสามแม่ครัว

เท่าไหร่
จุดห้าสิบสตางค์ เฮ้ยถูกลงมาอีกแล้ว อันนี้ขอให้ถูกกว่ากันแล้วกัน
คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลนะคะ
ทั้งสามอย่างนี้เป็นปลาแมคเคอเรลเหมือนกันหมดเลยนะคะ
ต้องถูกกว่า สิบเจ็ดบาทจุดห้าสิบสตางค์
และผลิตภัณฑ์จากสามแม่ครัว กระป๋องนี้

กว่าถูกกว่าถูกกว่า
ราคาอยู่ที่

ไม่เลือกอันนี้ล่ะครับ

อืม เพราะอันนี้ยังปรุงรสเป็นคั่วกลิ้งเป็นอะไรต่ออะไรเป็นน้ำพริก

อย่าลืมพลิกดูป้ายราคา

ที่มาเป็นผู้ช่วยที่แสนน่ารักของเป๊กนะคะ

ขอร้องอย่างหนึ่ง ก่อนจะไปกรุณาไปมือเปล่า ว่า

เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นพูดจนผ
จะเชื่อจริงซะแล้วนะเนี่ย
แต่ตอนนี้เวลาหมดหมดเวลา

บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง

แต่ความสนุกเหมือนเดิม
แต่ตอนนี้คุณผู้ชมอย่าลืมไปร่วมสนุกกับช่วง
ป่วนท้าด่วน
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าอุทยานแห่งชาติสามแห่งนี้
แห่งไหนราคาถูกที่สุด
อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาวจังหวัดปัตตานี
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
อุทยานแห่งชาติดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้

ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุดแล้วรอ
ทวันละหนึ่งรางวัล ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อ

เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง เฟซบุ๊ก
แกงป่วนด้วนราคา

ก็นี่ไงเนี่ยเออผ้าผ้าบำรุงผิว

ก็นี่ไงผ้าขาวมะ
แต่ข้างล่างนี่ผ้าบำรุงผม
เฮ้ย มันจะบำรุงผมยังไงวะ เฮ้ย

สะโล่ง สะโล่ง เออ

อุ้ย เออ ไป
สาโล่งเออเออเออเออเออ